ส่วนเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่สมุทรสงครามเนี่ยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ของเพื่อนบ้านเรือนเคียงนะครับหลังนึงเนี่ยเขาเป็นโรงงาน
โรงงานมะพร้าวอีกหลังนึงเขาก็ขายพวกน้ำตาลปี๊บ
อ่านะฮะ ฝั่งนึงเนี่ยก็บอกว่าฝั่งโรงงานเนี่ย มุงหลังคามาเลยเข้ามาที่เขตบ้าน
เขตบ้านของเขาแต่อีกฝั่งนึงบอกว่าก็ปลูกต้นมะพร้าวล้ำเข้ามาในเขตโรงงานเขาเหมือนกัน
มีปัญหากันมานานสุดท้ายแล้วเมื่อวานถึงขั้นยิงกันตาย เสียชีวิตไปหนึ่งศพ
แล้วก็สาหัสอยู่อีกหนึ่งคนนะครับแต่ว่ามือยิงเนี่ยนะครับมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่นายทองสุกประทุมรักอายุห้าสิบหกปีมีอาชีพขายส่งถุงพลาสติกแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะ
ไปยิงนางวิสาประดิษฐ์วัฒนาอายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของกิจการทำมะพร้าวขาวแล้วก็รับซื้อน้ำมะพร้าวจนเสียชีวิตนะฮะเขาอยู่ใกล้กันบ้านอยู่ติดกันเลย
ส่วนสามีของนางวิสาก็ถูกยิงสามีนางวิสาชื่อนายดานุพลบุตรรักอายุสามสิบแปดปีตอนนี้อาการสาหัสนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แต่นายทองสุขประทุมรักคนที่เป็นคนยิงเนี่ย มามอบตัวกับตำรวจ ในวันนี้นะฮะไปมอบตัวที่นู่นครับที่นครปฐม
แต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่สมุทรสงครามนะ หลังจากนั้นตำรวจที่นครปฐมได้นำตัวมาส่งให้กับสภ.ท้องที่คือสภ.อัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
นาย ทองสุขปฐุมรักนะฮะคนก่อเหตุเนี่ยวันนี้ตำรวจเนี่ยนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะหลังจากสารภาพว่าก่อเหตุจริง
มาถึงนี่โอ้โหคือบ้านอยู่ติดกันไงก็เลยมีญาติทั้งสองฝั่ง ทั้งญาติฝั่งคนตายและญาติฝั่งคนก่อเหตุ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาถึงโอ้โหบอกเห็นแล้วนี่ ลงไปไม่รอดแน่ ลำพังญาติสองฝั่งไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า
ก็เลยไม่ให้ลงไปทำแผนนะครับแล้วก็เลยให้ใช้วิธีก็คือชี้จุดจากในรถนั่นแหละในรถที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ต้องหามานะฮะ
ญาติทั้งสองฝ่ายนี่ แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายตำรวจเขาก็เกรงว่า มันจะเกิดการปะทะกันเองขึ้น
แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นการรุมประชาธรรมผู้ต้องหาเกิดขึ้นจะยุ่งไปใหญ่
ก็เลยให้นั่งชี้จุดก่อเหตุในรถนะครับ หลังจากชี้จุดอะไรเสร็จก็พาตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อทันที

นี่ฮะ ทั้งผู้ก่อเหตุนะฮะ
กับฝั่งของผู้ตายกับผู้เสียผู้สาหัส
แต่ว่าข้อหาที่แจ้งเอาไว้นะครับสำหรับนายทองสุขปฐุมรัก
คนที่ก่อเหตุเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนนะครับ

พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
วันนี้คุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่อำภาวาสมุทรสงครามนะฮะ พบว่า บ้านของผู้ตายเนี่ยคือนางวิสาประดิษฐ์วัฒนาวัยสี่สิบเอ็ดปี
นะแล้วก็สามีคือนายดานุพลบุตรรักวัยสามสิบแปดปีที่ถูกยิงอาการสาหัส
เขาเป็นบ้านที่ดัดแปลงเป็นโรงงานทำมะพร้าว นะฮะที่เนี่ยเขาทำมะพร้าวขาวแล้วก็รับซื้อน้ำมะพร้าวด้วยนะครับ
ลักษณะก็คือหลังคาเป็นหลังคาอลูมิเนียมนะส่วนบ้านคนก่อเหตุผู้ต้องหาเนี่ยนายทองสุกเนี่ยเขาทำอาชีพขายส่งถุงพลาสติกแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะ
ก่อนนะแล้วเราจะหยุดภาพไว้นิดหนึ่งนะฮะ ตรงเนี้ยฮะ หลังคาอลูมิเนียมตรงเนี้ย
คือฝั่งโรงงานมะพร้าวของผู้ตายกับผู้เจ็บสาหัส
ต้นมะพร้าวต้นนั้นที่มีรั้วสีน้ำตาลกั้นกลางอยู่เนี่ย
คือต้นมะพร้าวของฝั่งบ้านของผู้ต้องหานะครับ ที่ผ่านมาสองครอบครัวเนี่ย
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านในระแวกนะบอกว่าเขามีปัญหากันบ่อยนะครับ
เนื่องจากฝั่งบ้านของนายทองสุกผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าหลังคาโรงงานของฝั่งบ้านผู้ตายผู้เจ็บเนี่ย
ล้ำเข้าไปในพื้นที่บ้านของเขา อ่าจะเห็นว่ามันจะมีหลังคาอีกจุดหนึ่งตรงนั้นด้วย
เนี่ยฝั่งคนก่อเหตุบอกว่าสร้างโรงงานหลังคาอลูมิเนียมล้ำเข้าบ้านเขานะ
แต่ ฝั่งบ้านของผู้เจ็บผู้ตายบอกว่า คุณก็ปลูกต้นมะพร้าวล้ำเข้ามาในที่บ้านเขาเหมือนกัน
เห็นไหม ค่ะ เนี่ยฮะ ทีเนี้ยปัญหามันมีเรื่อยมาแต่กระทั่งเมื่อวานเนี้ย
มันมาถึงจุดพีคก็คือว่า มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานที่ดินของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย
เขามารังวัดที่ดินให้เห็นว่าตกลง ว่ากันไปว่ากันมาว่าใครล้ำใครไม่ล้ำเนี่ย
เดี๋ยวมาตรวจให้แต่ที่มาตรวจเนี่ยเพราะฝั่งนายทองสุกผู้ต้องหา
เขาติดต่อให้เจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดช่วยมารังวัดที่ดินให้หน่อย
พอเจ้าหน้าที่ที่ดินมารังวัดเสร็จปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
ไม่มีสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำเข้าไปในเขตบ้านของนายทองสุขผู้ต้องหา
หลังคาอลูมิเนียมของโรงงานของฝั่งคนตายคนเจ็บที่บอกมาตลอดว่าเขาสร้างล้ำเข้ามาในที่ดินผมเนี่ย
เจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดินแล้วบอกว่าไม่ล้ำ ค่ะ แต่ มันจะมีก็คือ หลังคาโรงงานที่ยื่นออกไปเลยหมุด
แสดงอนาเขตที่ปักอยู่นะ นี่ที่มันแต่ว่ามันไม่ล้ำเข้าไปในเขตบ้านเขา
อืมอ่ามันแค่เป็นแค่หมุดปักอนาเขต แล้วก็มีต้นมะพร้าวที่ปลูกในบ้านของนายทองสุขผู้ต้องหา
อันนี้ เจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้มันชัด ว่าล้ำเข้าไปในเขตบ้านของนางวิสาผู้ตาย
อ่า มันต้นมะพร้าวอะนะคือไอ้ตัวต้นที่ปลูกเนี่ยมันอยู่บ้านเราแต่ว่า
กิ่งกั้นมันยื่น ใช่มันเอียงมันยื่นไปอย่างเนี้ยนะครับ
ก็ ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่มาแล้วฝั่งผู้ต้องหาเองก็เป็นคนติดต่อเจ้าหน้าที่มา
มันก็น่าจะจบได้แล้วมั้งนะครับแต่หลังจากเจ้าหน้าที่กลับไปแล้วครับ
อ่าคือนางวิสาผู้ตายเนี่ย เขาก็ แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะบอกว่าไม่ได้ล้ำอะนะ
แต่เขาก็ยินยอมนะบอกว่าเดี๋ยวเขาถอนหลังคาให้นะ
แล้วก็ไปคุยกับลูกสาวในทองสุกคนก่อเหตุ ว่าเดี๋ยวเขาจะถอนหลังคาอะไรให้นะ
แต่ว่าฝั่งนายทองสุกเองก็ตัดกิ่งมะพร้าวให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ
อยู่อยู่ครับนายทองสุกไปหยิบปืนในบ้าน
แล้วก็เดินมาแล้วยิงใส่นายวิสากับนายดนุพรสามีเลย โอ้โห
นางวิสานะครับถูกยิงเข้าที่ราวนมด้านซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ที่บริเวณหน้าท้องด้านขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังในทั้งสองนัดเสียชีวิตคาที่นะฮะ
ส่วนนายดนุพลสามีเนี่ยกระสุนเข้าท้องสองนัดฝังในเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสนะฮะยังไม่เสียชีวิตนะครับตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่
คุณคารินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ที่ลงพื้นที่ไปก็ไปสำรวจพื้นที่
แล้วก็พบว่ากิ่งของต้นมะพร้าวแล้วก็หลังคาของโรงงานของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ถามว่าถ้ามันจะยื่นแล้วก็ไปลุกล้ำเขตกันเนี่ยถ้าจะล้ำจริงมันล้ำเยอะไหม
ค่ะไม่เยอะนะฮะมันนิดเดียวมันล้ำกันนิดเดียวนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าผู้ต้องหากับฝั่งผู้ตายผู้เจ็บเขามีปัญหาเรื่องนี้กันมาระยะหนึ่งแล้ว
ส่วนใหญ่ทางฝั่งของนายทองสุขคนก่อเหตุเนี่ย จะเป็นฝ่ายที่แบบไม่ยอม อืม
เวลาเถียงกันเรื่องนี้จะไม่ยอมลง สุดท้ายต้องเอาเจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดิน
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าคาดว่านายทองสุขผู้ต้องหา หลังจากเจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดินแล้วบอกว่าโรงงานเขาไม่ล้ำเข้ามาในเขตบ้านตัวเองเนี่ย
อาจจะเสียหน้าด้วย เพราะว่าเป็นคนติดต่อเจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดิน อืมอืม
แต่ว่าทางฝั่งเจ้าของโรงงานเขาก็ยอมแล้วว่าต่อให้ไม่ล้ำก็เดี๋ยวลื้อหลังคาให้ก็ได้ อืม
แต่ฝั่งคุณก็ตัด กิ่งมะพร้าวด้วยแล้วกัน ทีนี้ก็เลยไปกันใหญ่ไปเอาปืนมายิงเขาเลย ค่ะ
เขาก็เหมือน บางสิ่งบางอย่างเขาก็คิดเล็กคิดน้อยเราก็เลยรับไม่ได้
ขาใหญ่ไง เขาบอกว่าไม่รับมันยังเหลือเป็นของเขาทางนู้นอีก เหลือไม่ซอกเลย แต่ไอ้ทางนี้ไม่ยอม
ไม่เดิมเขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาอยู่เหมือนกันเขาก็ เขาก็พอได้นะเดิมเดิมของเขา
หมายถึงว่าเป็นเป็นเหมือนแบบเคยเป็นนักเลงหัวไม้ ใช่ใช่
เราได้คุยกับลูกสาวของนางวิสา ที่เสียชีวิตนะครับบอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
แม่เคยพูดว่าไม่อยากจะตายก่อนคนอื่นเลย
กลัวคนอื่นจะลำบาก ค่ะ เนี่ยฮะก็เหมือนเป็นลางฮะสุดท้ายที่แม่ทักแม่พูดแบบนี้เนี่ย
วันนั้นยังบอกแม่ว่าอย่าพูดแบบนี้เลยแม่ เอาแม่มาถูกยิงตาย
วันเกิดเหตุนะครับลูกสาวบอกว่าตัวเธอกับน้องอยู่ในบ้าน
ส่วนตัวผู้ต้องหาเนี่ยถือปืนมาตอนนั้นเห็นแล้วแล้วก็กลัวกันมากไม่กล้าออกไป
หลังจากที่ยิงพ่อกับแม่แล้วเนี่ยผู้ต้องหายังพูดข่มขู่คนในบ้านเธอบอกว่า
ถ้าได้ประกันตัวออกมาจะมายิงคนในบ้านนี้ให้หมด ค่ะ
ก็เลยทำให้ทุกคนที่อยู่ในบ้านตอนนี้หวาดกลัวมาก
แม่เขามาดูที่นะเขาชักปืนมาขู่ด้วยอ่าแล้วพ่อหนูเขาก็เรียกแม่ว่าเนี่ย
เขาเอาปืนมาขู่ขู่อะอะไรอย่างเงี้ยแม่หนูก็เลยบอกว่าเออ
งั้นเอารถออกเลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างนี้แค่พูดจบแค่คำนั้นนะพี่
ยิงแม่หนูพ่อหนึ่งนัดแล้วพ่อหนูวิ่งไปข้างหลัง
พอยายบอกว่าให้หนีหนีหนีวิ่งไปข้างหลัง
เขานึกว่าพ่อหนูอะเข้าไปในบ้าน เขาเลยยิงเข้าไปในบ้านสองนัด
ใช่ค่ะสองนัดแล้วก็เขาเห็นไม่มีใครออกมาแหละ
มันเหลืออีกนัดหนึ่งเลยซ้ำแม่หนูอีกเลย
แม่เขาก็พูดว่าเนี่ยถ้าเขาตายก่อนเนี่ย น้องจะอยู่ไม่ได้
ส่วนพี่สาวกับพี่เขยของนางวิสาที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
บอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วตอนที่เกิดเหตุนะ
ก่อนที่นายทองสุกจะยิงน้องสาวเนี่ยนะ
น้องสาวเนี่ยยังโทรมาคุยเลยว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดินเสร็จแล้ว
อ่าคิดว่าคงจะสบายใจกันได้แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว
ผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวเอ้า ญาติโทรมาบอกว่าน้องสาวถูกยิงตาย ค่ะ
สะเทือนใจกว่านั้นก็คือตอนที่น้องถูกยิงเนี่ยนะฮะ
แม่เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแม่เห็นแล้วแม่รีบวิ่งไปกอดร่างน้องสาวเอาไว้
แล้วก็ยังถามนายทองสุกว่ามายิงลูกสาวเขาทำไม แต่นายทองสุกไม่ฟัง
แล้วยังยิงซ้ำอีกนัดหนึ่งนะฮะยิงต่อหน้าต่อตาเลย
ยายของเขากอดกอดลูกสาวอยู่แล้วว่าอย่ายิงอย่ายิง
แต่เขาก็ยิงซ้ำแล้วแม่ต้องติดตาไปตลอดชีวิตเลยใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
เขาบอกมารังวัดแล้วนะเจ๊ตาที่สรุปแล้วที่เราไม่ได้เกินเขานะ
สรุปแล้วที่เขากลับมาเตือนเราว่าเออใจเย็นมีอะไรก็ค่อยคุยกัน
เขาบอกเออไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็จบหนึ่งชั่วโมงผ่านไปลูกสาวก็โทรมา
คุณทำกรรมแค่ไหนคุณก็รับแค่นั้นแล้วกันเพราะคุณฆ่าคนคนหนึ่ง
แต่คุณทำให้คนอีกหลายคนเสียใจแล้วก็ลำบาก ถ้าเกิดว่านุ้ยตายด้วย
ลูกน้องตกงานเท่าไหร่ครอบครัวเขาข้างหลังเท่าไหร่ นี่ฮะ
ส่วนที่เราได้เจอยาดของผู้ตายเนี่ยนะฮะก็คือที่วัดธรรมนิมิตรนะฮะ
เป็นสถานที่ตั้งศพของนางวิสานะครับแน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
คุณแม่นะฮะ เป็นคนที่เห็นลูกสาวตัวเองถูกยิงต่อหน้าต่อตาฮะ
คือถูกยิงในอ้อมอกตัวเองด้วยซ้ำ
เพราะว่าพอถูกยิงนัดแรกพยายามเข้าไปช่วยพยายามเข้าไปห้าม
แต่ผู้ต้องหานี่ยิงซ้ำอีกนัดหนึ่งนะฮะแล้วลูกเขยก็ยังถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสอีกคนนึง
แม่บอกว่านี่ยังช็อกอยู่เลยนะฮะ คุณแม่นี่เสื้อสีเทานะครับ
ท่านผู้ชมครับ ญาติบอกกับคุณครินผู้สื่อข่าวของเราว่า
จะยังไม่เผาศพนางวิสานะครับจนกว่าสามีที่บาดเจ็บสาหัสในตอนนี้
จะปลอดภัยและออกจากโรงพยาบาล มาร่วมงานศพของภรรยาตัวเองได้นะครับ
ส่วนทางฝั่งผู้ก่อเหตุนะฮะ วันนี้ เราก็พยายามไปที่บ้าน
ไปสอบถามข้อมูลอยู่เหมือนกันแต่ปรากฏว่าบ้านนี้ปิดเงียบเลย
ค่ะคือบ้านเนี่ยอยู่ติดกันเลยนะฮะบ้านเขาปิดเงียบเลยเนี่ยฮะหลังเนี้ยฮะ
สอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าบ้านผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอยู่กันเจ็ดแปดคนนะ
ซึ่งก็จะเห็นได้จาก บริเวณพื้นที่บ้านเนี่ยก็คือมีขนาดใหญ่อะนะ
เป็นบ้านหลังเดียวนะฮะแล้วก็ล้อมรั้วไว้นะครับ
ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ในระแวกนี้แต่ว่าอยู่ติดกับอีกหลังหนึ่งที่เขาทำเป็นโรงงานมะพร้าว
ค่ะ คือเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นแทบทุกที่อะนะ
ค่ะเวลาคนอยู่ใกล้กันบางทีมันแบบมันใกล้กันมากไง
มองว่าเป็นเรื่องเรื่องเล็กมันก็เรื่องเล็ก
ว่าเป็นเรื่องใหญ่มันก็เรื่องใหญ่อยู่ที่ใจล้วนเลยเรื่องนี้นะ
ถ้าว่ามันไม่ได้ล้ำกันจนแบบโอ้โหทำให้เกิดความเดือดร้อนจนแบบสุด
อย่างแสนสาหัสกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอย่างอย่างเนี้ย

ใครล้ำใครเราคนนอกนะเรามองเผินอะไรอย่างนี้
คือต่อให้เป็นเป็นฝั่งของบ้านเราเองเนี่ย
ถ้าเรามองทุกวันถ้าเรามองทุกวันว่าโอ้โหกิ่งมะพร้าวมันล้ำบ้านเรา
มะพร้าวมันล้ำบ้านเราเข้าบ้านทีไรเจอแต่ต้นมะพร้าวเนี่ย
อันนี้มันก็ทุกข์นะถ้าเราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เห็นหลังคาเขาทุกวันเห็นทุกวันทุกวัน
ว่ามันล้ำเขตบ้านเราหรือเปล่าไม่รู้มันล้ำหรือเปล่าล้ำหรือเปล่า
มันคิดอย่างนี้ทุกวันมันก็บรรทุก ใช่คำถามก็คือ
มันก่อให้เกิดปัญหากับตัวเราหรือเปล่าล่ะมันเกิดปัญหากับที่บ้านเราไหม
ไอ้ที่มันล้ำมานิดหน่อยอะไรแบบนี้
ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากบางทีก็ต้องมองผ่านนะ อ่า
ฮะเนี่ยก็เหตุการณ์นี้ครับก็หวังว่า
จะเป็นแง่คิดให้กับทุกคนได้บ้างด้วยนะฮะ ครับนะคะ